เนยโชติกานะคะพิธีกรคนสวยประจำรายการเศรษฐีป้ายแดงของเรา
บอกเลยว่าวันวาเลนไทยหวานกับคุณสามีแค่ไหน
วันครบรอบหวานยิ่งกว่าค่ะ
เมื่อวานนี้ทำเอาแม่น้ำเจ้าพระยาหวานเจี๊ยบกลายเป็นสีชมพูกันเลยทีเดียว
หวานแค่ไหนคุณผู้ชมดูเอาโอ้โหจุ๊บไปหนึ่ง
บรรยากาศสุดจะโรแมนติกไหนจะวิวแม่น้ำเจ้าพระยา
เห็นพระอาทิตย์กำลังตกอยู่ด้านหลังสะพานพระรามแปด
อย่างกับฉากในหนังเลยอะคุณแถมยังมีดอกไม้ช่อใหญ่ช่อโตอีกดูสิ
แล้วยังมีโมเมนต์สวีทสวีทอีกเพียบเลยนะคะหอมแก้มก็มานั่งตักก็มี
ที่เห็นหลบลูกมาสวีทกันสองคนเนี่ยเป็นเพราะโอกาสพิเศษ
วันฉลองครบรอบสิบสองปีแต่แม่เนยเขาก็แซวตัวเองนะว่าอืม
สิบสองปีเหมือนสองเดือนเลยอะสวีทขนาดนี้อะเนาะ ไม่พร่อง
ใช่เพื่อนในวงการก็มาร่วมอวยพรวันครบรอบสิบสองปี
แล้วก็ยังแซวว่าน่ารักจังเลยเหมือนจีบกันใหม่ยังไงอย่าง
นั้นเลยนะคะนอกจากจะหวานฉ่ำเหมือนรักกันแรก
แฟนก็ยังเชียร์นะว่าหวานขนาดนี้
ลูกคนที่สามต้องมาแล้วล่ะเออก็ต้องรอดูนะว่าแม่เนยเนี่ย
ก็กำลังน่ารักน่าฟัดอยู่เลย

เขาเป็นพิธีกรเศรษฐีป้ายแดงของเรา